เจ้าตัวนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแต่เป็นสัตว์ที่แสบจริงเพราะมันคือลิง
ลิงมันไปแอบขโมยไข่ต้มที่เจ้าของเนี่ยเพิ่งเอาไปแก้บนกับหลวงพ่อโสธรมา
แล้วเอาขโมยลงมาอีท่าไหนยังไงไม่รู้แมว
ลิงชอบกินไข่ต้มเหรอเนี่ยไปดูกันค่ะ

โอ๊ยออกไป ออกไป
มันมันเปิดว่ะ

เราลงเลยค่ะเราลง
ไปดีกว่าเราไม่ต้องจอดเรียกเจ้าตัว
จอดไม่ได้ จอดไม่ได้ จอดไม่ได้ ไม่ได้ไม่จอดเปิดเปิดกระจก
พี่บอกดูข้างล่างก่อนหมดแล้วถุงมือนั่นไป
ไปแล้วไปแล้ว

ไข่ต้มกลับบ้านเหรอ เออเอาไปฝากเพื่อนที่บนเขานะ

มาถูกแล้วเห็น ไหม เห็นยัง มันรู้นะลิงมันฉลาดนะคุณเนาะเออ
เรื่องราวนี้นะคะพี่วราพรเสียงทองเจ้าของคลิปเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งไปแก้บนกับไข่ต้มมา
หนึ่งพันฟองที่วัดหลวงพ่อโสธร
เสร็จแล้วญาติญาติก็ขับรถเที่ยวกันแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาบนเขาสามมุก เขาสามมุกขึ้นชื่อมาก ลิงเยอะมากเลย แล้วบนนั้นน่ะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เออ
ลิงตรงนั้นเป็นนายด่านคอยเก็บสวย
คือรถคันไหนผ่านมาต้องจ่ายสวยก่อน
คือถ้ารถคันไหนมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถกระบะ

โดนเก็บสวยแน่นอนจกไข่ต้มท้ายรถสนุกสนานเลยนะคะ

ไข่ต้มเนี่ยของโปรดของลิงที่เขาสามมุกเลยนะ
ดิฉันเพิ่งรู้นะว่าลิงเขาสามมุกชอบกินไข่ต้มนะคะคุณ
แล้วมันชอบกินไข่แดงมาก
บางทีมันเจาะกินแต่ไข่ข้างใน

บางคนเคยคอมเมนต์ไปบอกว่านี่เขาเคยโดนเหมือนกันนะ

ด่านลอยประจำเขาสามมุก
ก็คือเป็นด่านลิงดิฉันว่าอย่าเรียกด่านลอยเลย

แต่ก็เขาบอกก็ดีทำบุญเสร็จก็ได้ทำทานต่อนะคะ

เขาก็จะเอาไข่ต้มไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านอยู่แล้ว

ก็ให้สัตว์กินด้วยแล้วกันได้อิ่มบุญนะ
ไหนก็แก้บนไปแล้วไม่รู้ไปแก้บนเรื่องอะไรเหมือนกันนะ

แต่วัดหลวงพ่อโสธรนี่ท่านขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ไปขอเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยดีจริง